คุณผู้ชมครับเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องของอาชีพใหม่เกิดขึ้นแล้ว
เมื่อคุณมีไอเดียอะไรใหม่ดีเนี่ยคุณก็อาจจะได้อาชีพในการทำมาหากินเพิ่ม
อันนี้เป็นอาชีพที่จะไปไหมอืมอะลองดูแล้วกัน
รับถอนผมงอกจ้า
อาชีพนี้ไปแย่งเด็กนะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่คุณแม่ให้ถอนแล้วให้ตังค์นะ

อันนี้คือคุณนะคะรินรชาค่ะเจ้าของร้านเสริมสวย
อยู่ที่ตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูน
แหมหลายคนไปเห็นป้ายแล้วชอบเหลือเกิน
เปิดร้านเสริมสวยมาหลายปีค่ะพี่รินรชาบอกว่า
เนี่ยทำงานอยู่กับสารเคมีแบบร้านเสริมสวย
ต้องทำผมทำสีอะไรให้ลูกค้ามาตลอด

แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยสมัยก่อนเนี่ย
พี่เขาเคยเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต
ตรงนั้นน่ะหลังที่พักมันเคยมีรับจ้างถอนผมงอกนี่นะ
ทีนี้นึกเอาไอเดียนี้แหละค่ะมาเปลี่ยนซะเลย
เปิดรับถอนผมงอกผ่านมาสี่เดือนแล้ว
โอ้ยลูกค้าไม่ขาดสาย สุดท้ายทำไมรู้ไหมคะ อื้อฮือ ค่ะ
ปลดป้ายร้านเสริมสวยลงซะเลย
เปลี่ยนป้ายใหม่ค่ะรับถอนผมงอกแทน
ลูกค้าหลายคนมีรีวิวด้วยนะคะ
เขาชมว่าพี่เขามือเบา
ถอนผมงอกแล้วรู้สึกฟินเบาสบายนะคะ
ทีนี้พี่เขาบอกว่าค่าเนี่ยค่าจ้างเนี่ยนะคะ
รับถอนผมงอกก็ชั่วโมงละหนึ่งร้อยบาท
ต่อหัวเนี่ยจะใช้เวลาสักประมาณสองชั่วโมง
มากที่สุดเนี่ยเคยทำแปดชั่วโมงอะ
รายได้ดีค่ะ ดีกว่าทำผมอีก ค่ะ

แหละว่าเขาบอกว่าก็ยังไม่ได้เลิกทำผมหรอกนะ

ยังมีลูกค้าเก่าเนี่ยมาขอทำผมก็ทำให้
ส่วนลูกค้าที่ต้องการถอนผมงอกนัดคิวล่วงหน้านะจ๊ะ
เพราะว่ามีคนเนี่ยจองคิวกันเยอะมากค่ะ

ก็ลองเปลี่ยนไอเดียมาเป็นร้านถอนผมงอกได้
แบบลองลองเปลี่ยนทัศนคติดู
แล้วก็เป็นหนึ่งแรกของในจังหวัดสตูนนะคะ
ที่เพื่อนที่แม่เพื่อนแนะนำมา
ก็เลยตอนแรกขึ้นป้ายรับถอนผมงอก
ไม่ใช่ ร้านเสริมสวยก่อนนะคะ

ขึ้นป้ายเอาร้านเสริมสวยลง
แล้วก็ขึ้นป้ายผักถอนผมงอกแทนค่ะ
ก็มีลูกค้าตอบรับมา

เจ็บผมแล้วก็ผมไม่ขาดเลยค่ะ
และครั้งหนึ่งกี่ชั่วโมงครับที่มาถอน?
หนึ่งชั่วโมงสบายสบายเลยค่ะก็
แกก็มีแถมกันนวดหัวให้ด้วยนะคะ นวดศีรษะ

โอ้โห เป็นไงล่ะ เดี๋ยวก่อน

ก็หลับเลยอะให้ถอนจนหลับอะ
น่าจะต้องมีบางเคสที่ขอนอนด้วยนะ
ถอนแล้วก็ถอนกันไปเพลินสบายหลับไปเลย โอ้โห
มาก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งนะคะใครสนใจแต่ต้องใช้สายตาเยอะหน่อยนะคะ อาชีพนี้ เออ ใช่